ศรีสะเกดอากาศดีมากร่องคำกาลสินอากาศเย็นสบาย
มุกดาหารท้องฟ้าแจ่มใสอำนาจเจริญอากาศเย็น
นครไทยพิศนุโลกนอนเปิดหน้าต่างรับลม ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส

กาฬสินนี่แสดงว่าอากาศดีจริง อ่านะครับแต่วันนี้

เคลียร์ของก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วยไปไว้ข้างข้างหน้า เคลียร์เนี่ยผมเก็บให้ครับ แค่นี้พอคุณ ผมให้พื้นที่ตรงนี้ วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้เห็นภาพชัดเจนก่อนหน้านี้เราอธิบายเรื่องของ
ศาสตร์ของไหลก็คืออากาศร้อนอากาศเย็นมันมีการเคลื่อนตัวยัง
อาจจะไม่เห็นภาพอะไรวันนี้เราจะมาจำลองกันนะครับอุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่อยู่ในถังนี้คือน้ำ
ย็นอ่าคุณสืบสกุลลอง test ดูหน่อยเย็นหรือเปล่า เอานิ้วจุ่ม
ครับอ่าอันนี้ อันนี้น้ำร้อนครับ เอาจุ่มๆไปด้วยฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เชื่อ เราเย็นเย็นเย็น โอ้น้ำร้อนคงไม่ต้องจุ่มแล้วมั้งคุณ อ่าร้อน ไม่ ถึงอะ
อันนี้เป็นโถเล็กนะครับสิ่งที่เราจะทำกันก็คือ
ทำให้เห็นความแตกต่างกันระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็น

เพื่อเห็นความชัดเจนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีน้ำร้อนเป็นสีแดง
อันนี้เป็นหมึกธรรมดานี่นะครับ
คือเปรียบเทียบความร้อนนี่เป็นอะไรคะความ
ความร้อนก็คืออากาศร้อนน้ำเย็นก็คืออากาศเย็นนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เขามาปะทะกันใช่ไหมที่จะบอกแบบนี้ใช่ไหม
นะครับอากาศเย็นก็มาจากจีนเป็นระยะนะครับ
อากาศร้อนก็ปกคลุมเป็นเจ้าถิ่นอยู่เดิมนะฮะ

หยดหมึกสีแดงลงไปในถ้วยโหลใส่น้ำร้อนลงไป

น้ำร้อนคืออากาศร้อน อากาศร้อนอยู่ในประเทศไทย นี่
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูสิ่งที่เกิดขึ้นน้ำร้อนกับน้ำเย็น
เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ ปึ๊บ
ถ้าหากกล้องซูมมาใกล้นะครับจะสังเกตว่า
สีแดงคืออากาศร้อนมีการลอยตัวขึ้นมา ครับ
แล้วสีขาวเนี่ยใสเนี่ยคือน้ำเย็นเนี่ย

เปรียบเสมือนอากาศที่มาจากประเทศจีน ถูกต้อง

คุณสืบสกุลเอามือหนีครับเอามือหนีครับ

เป็นเมฆฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ก็จะทำให้เกิดฝนเกิดมาแบบนี้

ยิ่งกลุ่มก้อนเมฆก่อตัว

แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์หน้า
ก็คือหลังจากวันพุธเป็นต้นไป

กรุงเทพมหานครวันพฤหัสบดี
ก็มีโอกาสที่จะเจอฝนฟ้าขนองแบบนี้เกิดขึ้นได้ โอ้นี่
น้ำร้อนความร้อนความเย็นมันแยกกันชัดเจนนะ
เดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยนะครับกับระบบพยากรณากาศ

สังเกตว่าหลังจากนี้กลุ่มก้อนเมฆก็เริ่มบางตาลง
กลุ่มเมฆใหญ่ที่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบน
ตอนนี้ไปอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของจีนแล้ว
เนื่องจากตอนนี้มีกระแสลมฝ่ายตะวันตก

แต่ว่าตอนล่างฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง
นะครับใครไปภาคใต้นะครับทั้งสองฝั่ง

ตอนนี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

คลื่นลมก็มีคลื่นแรงนะครับ
เล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในบริเวณดังกล่าว

ความแปรปวนสภาพอากาศจะกลับมาเยือนเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะอีสานภาคตะวันออกเตรียมรับมือดี
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในจับตาเตือนภัยคืนนี้นะครับ
ไปตรวจสอบกันต่อกับสภาพอากาศในแต่ละที่บนโลกของเราใบนี้ครับ

แต่ผมสนใจเนี่ยนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป